ฝนยังกระหน่ำลงมาไม่ หยุดเป็น ระยะเป็นระยะนะคะเออ ใช่ครับ
ก็ทำให้งูนี่เข้าบ้านคนเป็นว่าเล่นเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่วุ่นวายเลยค่ะ

ดูท้องบวมนะเหมือนอิ่มนะ
ยาวกว่าสี่เมตรนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเทศบาลตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่น
ช่วยกันจับไว้ได้หลังจากที่ แอบเข้าไปกินไก่ ครับ

อืมหนึ่งตัว กี่ตัว ใช่
น่าจะหนึ่งตัวก็พอแต่อาจจะเป็นตัวใหญ่นะคะ
งูเหลือมตัว นี้ยาวสี่เมตร จับได้อยู่ไส ครับนี่
และขย่อนไก่ลงไปในท้อง

แต่กว่าจะจับได้นี่ใช้แรงถึงห้าคน

ใส่กระสอบแล้วก็เตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ

ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เทศบาลได้รับแจ้งอยู่ตลอดเวลาเลยที่ขอนแก่นนะคะ

โดยเฉพาะงูเหลือมงูเห่างูเขียว ครับ เคยเคยม
อกจากนี้มีตัวเงินตัวทองที่ชอบคลานเข้าบ้านเรือนประชาชนด้วยนะคะ
ก็งูเห่านี่น่ากลัวสุดเลยเพราะว่าเขามีพิษนะคะ ครับ